ที่กรมพละศึกษาพยายามขับเคลื่อนตามแผนพัฒนาโครงการ

และกระตุ้นให้ผู้คนทุกเพศทุกวัย
หันมาเล่นกีฬาในทุกพื้นที่ของประเทศ
โดยนายสันติป่าหวาย อธิบดีกรมพละศึกษา
ถึงวัตถุประสงค์ของโครงการนี้ว่า
กรมพละศึกษาต้องการผลิตอาสาสมัครจำนวนมาก
ที่คอยให้คำแนะนำการออกกำลังกายอย่างถูกต้อง
ให้แก่ประชาชนในแต่ละพื้นที่
แน่นอนว่าหากทำได้ตามเป้าหมาย
จะเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพของคนไทย โครงการอาสาสมัครกีฬาและผู้นำการออกกำลังกายเนี่ย
ซึ่งเราจะต้องผลิตคนที่เป็นอาสาเนี่ย

ดังนั้นเองเราก็ขับเคลื่อนมาหลายปีแล้วนะครับ
พอปี หกสอง เนี่ยก็ขับเคลื่อนมา
พอ หกสาม ปีหน้าเนี่ยเราก็จะปูพื้นลงไปเลย
ว่าจะเอาตรงไหนเอาจังหวัดไหนเอาอำเภอไหน

นอกจากนี้อธิบดีกรมพละศึกษา

เกี่ยวกับการเพิ่มงบประมาณอุดหนุน

ให้มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น

ส่งส่งส่งมอบอุปกรณ์

เราคงทำเรื่องงบอุดหนุนไว้นะครับ

ต้องการ จัดการแข่งขัน
อะไรขอมา เราส่งให้
ทั้งนี้นั้นก็ต้องมีการรายงานผลกลับมาว่า

ตรงนี้เองเนี่ยผมมองว่ามันจะได้
คนทุกทุกพื้นที่
นับเป็นอีกหนึ่งแนวการทำงานของกรมพละศึกษา

ได้มีโอกาสดูแลสุขภาพจากการออกกำลังกายอย่างทั่วถึง
ทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีรายงาน